แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องความคิดความเห็นว่า
สอร์ทหรือที่พักต่างที่ไม่อนุญาตให้นำลูกเทพเข้าไป

อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี
อยู่ในสายกับเราเช้านี้สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ ครับ สวัสดีครับ ครับ
ครับ ชมด้วยนะครับ ครับ ตื่นเช้ามาคุยกันเรื่องลูกเทพกันหน่อยฮะ

อาจารย์เห็นข่าวลูกเทพในสื่อ
อาจารย์มองอย่างไรในข่าวแล้วก็ในกระแสที่เกิดขึ้นในในขณะนี้ฮะ
ครับก็คงยืมคำคิดในปีนี้ครับว่า
วันนี้เรามาถึงจุดนี้กันได้อย่างไรนะครับ

ครับประเทศไทยเป็นเมืองพุทธนะครับ
พุทธะก็แปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะครับ

ปัจจุบันใครมีเงินทำอะไรก็ได้หรือเปล่า
ผมมีตังค์ผมจะซื้อตัวให้ลูกเทพ

ถ้าเกิดสมมุติผม ในไฟล์นั้นหรือเที่ยวบินนั้น
มีคนที่เดือดร้อนจะต้องไปเช่นพ่อแม่เขาป่วย
ช่นการ เอาไปรีสอร์ทไป

ก่อนถ้าเราเลี้ยงลูกกอกหรือกุมารทองอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นพื้นที่ส่วนตัว

ว่าจะมีผลทั้งหึงใจของคนอื่นหรือเปล่านะครับ
เทพก็ถามย้อนกลับมันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลของฉัน

อาจารย์ทางผู้ให้บริการเขาจะตอบความคิดความเห็นตรงนี้

Movement กันกับกับ กับเด็กอะนะครับ คือคือคนละอารมณ์คนละความรู้สึกกันใช่ไหมครับ อื มครับ อืมค่ะ อืม คร
อันนั้นคือเต็มไปด้วยความความรักนะครับ
แต่อันนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณ คุณมีเทพหรือคุณมีอะไรต่าง
คุณมีวิญญาณติดตัวคุณไปอะไรอย่างนี้นะครับ
บางทีคนอื่นจะต้องคิดว่าเอ๊ะแล้ว วิญญาณเนี่ยจะมาถึงเราด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับเรื่องความเชื่อนี้เขาพูดยากนะอาจารย์นะ
ครับอาจารย์ครับแต่ทีนี้มองด้านของสังคมไทย
อาจารย์ลองวิเคราะห์แสดงความคิดเห็นซะหน่อยฮะ

ครับคือสังคมไทยจริงแล้วเนี่ยเป็นสังคมที่เราพึ่งพากันมาโดยตลอด
นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือพึ่งพาทางด้านจิตใจนะครับ
ก็มองว่าจริงแล้วที่เราไป นำวัตถุสิ่งอะไรต่างมาเนี่ย
จริงแล้วศาสนาพุทธไม่ได้สอนให้ยึดติดกับวัตถุอะไรต่างนะครับ
แต่ในศาสนาพุทธเองเนี่ยก็มีการนำเอาวัตถุต่างๆเข้ามาเป็นเป็นเครื่องยึดเหนี่
เพื่อให้คนเข้ามาที่วัดอะไรต่างแล้วเนี่ยนะครับ
เหมือนกับ การเอา ลูกอมของเล่นอะไรต่างๆให้เด็กเนี่ยเพื่อจะให้เด็กหันมานะครับ
ศาสนาพุทธเนี่ยบางวัดเนี่ยที่เข้าไม่ถึงธรรมะจริงๆเนี่ยก็พยายามจะนำสิ่งต่างๆเหล่านี้เข้ามา
เพราะฉะนั้นเวลาคนที่ อยากได้อะไรง่ายๆนะครับ
ก็จะเข้าถึงตรงนี้ได้ง่ายอย่างรวดเร็วนะครับ
ผมมองว่าเรามองหาสิ่งที่จะพึ่งพากันมาโดยตลอด
ตอนนี้เนี่ยในสังคมปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะพึ่งพาอะไรก็ไม่ได้นะครับ
อย่างเช่นในในในปัจจุบันเราคงจะเห็นอยู่นะครับ เรื่องของ พระเรื่องของอะไรตครับ
เพราะฉะนั้นคนที่ได้มาง่ายจากการบนบานร้องขอหรืออะไรต่าง
เห็นได้ว่าคนที่ใช้คนที่มีลูกเทพเนี่ย
ส่วนใหญ่เนี่ยคือได้มาจากการบนบานหรือการร้องขออะไรต่าง
แล้วก็ได้สิ่งนั้นอาจจะเป็นทำให้เขาคิดว่ามีเทพหรือมีอะไรต่างๆขึ้นมาจริงๆนะครับ
จริงแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับเพราะว่าศาสนาพุทธของบ้านเรานะครับ
ก็มีแบบนี้กันมานานแล้วไม่ ว่าจะเป็นจตุคามรามเทพครับ
ไม่ว่าจะเป็นลูกตอกพระศักยันต์หรืออะไรต่างอย่างเงี้ย
อันนี้ก็มันก็เป็นสิ่งที่มีมีมานานแล้วแล้วก็ก็หายไปบางอย่างบางอย่างก็ยังมีอยู่นะครับ
ส่วนกรุงเทพก็คงเป็น นวัตกรรมใหม่มั้งครับ
ของของกล่องพระเครื่องอะไรต่างอะไรอย่างนี้ครับ
ครับอาจารย์ครับในแง่ของอาจารย์เอง
ครุศาสตร์อุตสาหกรรม เอ๊ะมองเรื่องของภาคการผลิตบ้างไหม เออ ค่ะ เออนั่นน่ะสิครับผมครับ
หรือว่าภาคการนำเข้าอย่างนี้ฮะเพราะลูกเทพนี้ส่วนใหญ่นำเข้าใช่ไหมครับ
ส่วนใหญ่ก็มีทั้งเป็นนำเข้าครับนำเข้า มาแล้วก็ครับ
ก็เหมือนตุ๊กตาทั่วไปผมว่าอีกหน่อยก็น่าจะดีนะครับ
เพราะว่ายางพาราบ้านเราขายไม่ค่อยได้ก็น่าจะมาทำกรุงเทพก็ได้นะครับ
หรือมาทำตุ๊กตาอื่นที่ลักษณะคล้ายกันไม่ต้องสั่งเข้าใช่ไหมครับ ใช่ครับ

ไม่ต้องนำเข้านะครับอาจารย์ครับ
อาจารย์อยากจะ ฝากอะไรถึงการศึกษาของเด็กไทยบ้างฮะ
การศึกษาของเด็กไทยผมว่าส่วนใหญ่เด็กที่ที่เขาเรียนกันอยู่อะ
เขาก็รู้นะครับว่าลูกเทพเนี่ยเป็นยังไง
ผมไม่ค่อยเคยเห็นเด็กที่ไปตามกระแสเรื่องของเรื่องของลูกเทพอะไรเนี่ยก็มี

ซึ่งก็อย่างที่บอกก็คือเป็นเป็นกลุ่มคนที่เขา อาจจะบนบานหรืออะไรต่างๆได้
พอได้ปุ๊บก็เลยอาจจะคิดว่าใช่หรืออะไรอย่างนี้นะครับ
อันนี้ก็เลย ทำให้เด็กบางคนคิดว่าส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นนะครับ
คือไม่ค่อยเห็นเด็กในในยุคปัจจุบันที่ไปไปตรงนี้
ส่วนใหญ่ผมว่าเป็นผู้ใหญ่มากกว่านะครับ ใช่ครับ
นะครับคือเหมือนอย่างที่ในหลวงได้เคยตรัสว่า
คือสื่อปัจจุบันมันมีผลอย่างรวดเร็วนะครับ
มันออกจากจอแล้วก็เข้าตาแล้วก็เข้าไปที่สมองเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ในปัจจุบัน
ก็จะมีเรื่องของภูมิต้านทานสิ่งต่างเหล่านี้นะครับ
คือรับเสร็จแล้วปุ๊บต้องคิดก่อนไตรตรองก่อน
แล้วก็เคยตัดสินใจจะเชื่อหรือไม่ก็อีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ

เชิญอาจารย์ฮะเชิญ ครับ ฟังนิดนึงครับ
คนที่โหนกระแสมากกว่าครับ
บางอย่างเนี่ยก็ คือทำทำไมอะไรเงี้ยนะครับคืออย่างไป ให้ให้ความสำคัญ
ถ้าคุณมองเห็นเขาเป็นตุ๊กตาตัวหนึ่งก็ไม่มีปัญหาอะไร
ครับ คือถ้าถ้าคนอุ้มลูกเทพไปแล้วมองเป็นตุ๊กตาก็ไม่มีปัญหาอะไร
แต่คราวนี้คุณไปให้ความสำคัญเขาว่าคุณจะต้องนั่งที่
คุณจะต้อง เอ่อทานบุฟเฟ่ต้องมีต่างหาก ต้องมีอะไรต่างๆเหล่านี้ที่อืมครับ
เหมือนกับป่วยอย่างนี้นะครับสติไม่สมประกอบหรืออะไรอย่างนี้นะครับ
แล้วเราไปไปหากินกับเขาเนี่ยไปไปเอาเปรียบเขา
เพราะเรารู้ว่าเรามีสติมากกว่าเขาไงครับ

มองว่าเราน่าจะมีสติกันมากกว่านี้คือ บางคนก็อาจจะไม่มีสติก็ได้
แต่แต่คนที่อื่นเนี่ยคนที่อยู่แวดล้อมอะไรเงี้ย
แต่ถ้าเกิดคุณไปตามเขาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเป็นส่งเสริมเขาไปอะไรอย่าง
ครับเอาละครับขอบคุณเช้านี้
สำหรับความคิดความเห็นของอาจารย์สุวพลบุญลือ
อาจารย์ประจำคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนั่นเองนะครับ